เป็นอะไรขับสายไปสายมาเหมือนงูเลยฮะ งูเลยมึงเลื้อยใส่รถพ่วงนะมึงเอ้ย นั่นน่ะ นั่นน่ะมึงดูดิคนปกติมันจะขับรถอย่างนั้นไง นั่นน่ะน่ะเห็นไหม สายยังงูไปเลยครับ
เหมือนงูไหมล่ะ โอ้โหนี่เมื่อกี้เฉียดเฉียดรถบรรทุกไปนิดหนึ่ง
รถใหญ่ด้วยพี่บุ๊ค ฮะเกือบชนไปแต่ตรงเนี้ย ครับ
มันก็โล่งนะไม่มีคันอื่นอยู่เลยนะ
เขาก็ออกซ้ายทีกลับเข้ามาขวาอีกทีนึง
สักพักออกซ้ายอีกแล้ว อยู่บนถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี ครับ
ตั้งแต่ช่วงสามแยกทางเลี้ยวเข้าอำเภอสองพี่น้องครับ
พลเมืองดีคนที่ขับตามเนี่ยเขาก็เป็นห่วงนะ
เป็นห่วงด้วยถ่ายคลิปไว้ด้วยกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ

พลเมืองดีเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ว่า
ก็เลยลงไปถามดูถามถ่ายดูกะจะช่วยเหลือ
ปรากฏว่าคนในรถครับมากันสองคนผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายเป็นคนขับรถเห็นพลเมืองดีบอกว่า
โอ้โหอาการเมาหนักเลยเขาก็เลยเตือนว่าเอ้ย
พี่พี่ไปไปจอดนอนก่อนไหมอะแบบนี้ขับไม่น่าจะดีนะ
ไม่ฟังครับฝืนขอฝืนขับต่อ

เลื้อยเป็นงูด้วยความเมาเลยพลเมืองดีขับตามไป
แล้วเดี๋ยวคันอื่นมันจะเดือดร้อนไปด้วย
ขับตามไปจนถึงแยกนพวงครับ
ระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร โอ้โห พี่พลเมืองดีต้องชื่นชม
ดวงแข็งคุณผู้ชม ไม่เกิดอุบัติเหตุครับครับ
พลเมืองดีก็เลยอะงั้นไม่เป็นไรเห็นว่าไม่เกิดอุบัติเหตุ
สักทีก็เลยแยกไปอีกทางเพื่อจะกลับบ้านครับ
ส่วนที่เขาเอาคลิปมาโพสต์เนี่ยต้องการจะเตือนสติว่า
ถ้าเมาก็อย่าขับวันนี้คุณอาจจะยังโชคดีอยู่ยังรอด
แต่ถ้ายังไม่เลิกนิสัยเมาแล้วขับเนี่ยวันหน้าอาจจะไม่รอดนะ
แล้วไม่ใช่แค่คุณที่เป็นคนขับคนที่โดยสารมาด้วย
อาจจะเจ็บไปด้วยหรือเสียชีวิตไปด้วย
รวมไปถึงคันอื่นที่อยู่บนท้องถนนนะครับ